เมื่อวานคนที่ไปออกกำลังกาย
ที่สนามกีฬาจิระนครหาดใหญ่
โอ้โห วิ่งหนีกันกระเจิงเลยคุณ
แทนที่จะวิ่งออกกำลังกายนะ

น่ากลัวจังจับโจรกันแบบนี้นะครับ

เขาไปคว้ามีดสับมะพร้าวของพ่อค้าขายมะพร้าว
เอามาไล่ฟันชาวบ้านที่กำลังออกกำลังกายอยู่ที่สนามกีฬา

เป็นนาทีชุนละมุนภายในสนามกีฬากลางแห่งนี้เมื่อชายส
ไม่สมประกอบใช้มีดสับมะพร้าวความยาว
เกือบสองฟุตเข้าไปไล่ฟันประชาชนที่มาวิ่งออก

โอ้โหชาวบ้านชาวช่องคนที่มาออกกำลังกายวิ่งหนีกันกระเจิงเลยครับ
สร้างความชุลมุนและตกใจเป็นอย่างมากให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ
ที่ชาวบ้านและตำรวจสายตรวจของสพหาดใหญ่
จะช่วยไล่กันจับชายคนนี้เอาไว้ได้

เพราะว่าสอบถามแล้วพูดจาคือไม่รู้เรื่องเลย
โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เพียงแค่ตกใจกันเท่านั้นเอง
สอบถามนายอนุพงศ์แก้วการพ่อค้ามะพร้าว
ที่เข้ามาขายมะพร้าวอ่อนอยู่บริเวณสนามกีฬาจีระนคร
บอกว่าก่อนเกิดเหตุชายคนนี้
อยู่ก็มาหยิบมีดสับมะพร้าวของเขาไป

แล้วใช้มีดเคาะไปตามโต๊ะอาหารเหมือนเป็นการขู่
บอกเอาอาหารมาและเอาอาหารมากิน
จากนั้นก็เดินเข้าไปภายในสนามกีฬา
ควงมีดไล่ฟันคนที่กำลังวิ่งออกกำลังกายกันอยู่
พ่อค้ามะพร้าวเองแล้วก็ชาวบ้านก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วก็ช่วยกันรวบตัวเอาไว้ได้ทัน
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงมากกว่านี้
ตอนนี้ก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็ต้องไปสอบปากคำต่อนะฮะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ